แล้วเป็นเรื่องของผัวเมียที่กลายเป็นว่า
พอถูกลอตเตอรี่แล้วมันจะเป็นทุกขลาบหรือเปล่า

ตัวเมียเนี่ยร้องสื่อบอกว่าหลังจากถูกลอตเตอรี่นะคะ
สามีเปลี่ยนไป กินเหล้าไม่ค่อยทำงาน ครับ
ทำร้ายร่างกายเธอแถมยังไม่ดูแลลูกสาววัยสามขวบด้วย
ที่เคยคิดเคยฝันไว้ว่าจะมีความสุขหลังถูก
ลอตเตอรี่สิบสองล้านเนี่ย มันไม่เป็นไปตามฝันเลยเธอบอกแบบ มีตังค์แล้วไง
หลายเลยล่ะคุณภรรยาคนนี้นะคะคือนางสาวจัญญาอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เธอเป็นคนบุรีรำค่ะร้องเรียนกับนักข่าวของเราบอกว่า
อยู่กินกับสามีคนนี้นะคะมาสี่ปีจดทะเบียนสมรสด้วยนะคุณ
มีลูกสาวสามขวบด้วยกันหนึ่งคน สามีเนี่ยมีอาชีพขับรถสิบล้อค่ะ ครับ
จะส่งสินค้าระหว่างบุรีรำกับเพชรบูรณ์ค่ะแล้วก็กรุงเทพด้วย
ธันวาคมปีที่แล้วปีหกห้าตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าแหมอยู่ดีๆก็นึกครึ้มไง
ก็อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยจับเลขให้สักหน่อยเผื่อเอาจะไปเสี่ยงดวง

ใช่ก็เลยตัดสินใจเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าแล้วก็ให้ลูกจับขึ้นมา
นี่บอกลูกสาวด้วยนะบอกว่าลูกลูกเอาเอาโชคเอาลาบให้แม่นะหยิบมาเลยลูก
ใช่ค่ะปรากฏน้องจับเลขหนึ่งเก้าหกรีบโทรหาสามีเธอ
เธอซื้อลอตเตอรี่หน่อยนะลูกจับได้เลขนี้คุณรู้ไหมไม่น่าเชื่อนะ
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจริง ๆ ด้วย สองใบ ใช่ ใช่ใช่
สองล้านอะโอ้ยแต่เงินทั้งหมดให้ไปโอนเข้าบัญชีสามี
ตอนนั้นฉันวาดฝันไว้เลยโหชีวิตฉันจะต้องดีชีวิตฉันจะต้องมีความสุขแน่นอน
จะต้อง เลิศนะ อ่า ถูก ใช่ถูกรางวัลขนาดนี้อะคุณ
แล้วก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้านสามีที่เพชรบูรณ์แต่ฝันสลายค่ะ
เพราะว่าสามีดื่มเหล้าทั้งวันทั้งคืนแถมโอ้ยังเอาเงินไปซื้อที่ดินสามล้าน
สร้างบ้านใหม่สองล้านแล้วก็บอกว่าแบ่งให้แม่ยายใช้หนี้หก
แบ่งให้แม่เธอใช้หนี้นะอันนี้ก็โอเค

ตั้งสิบสองล้านเนี่ยแบ่งมายังไม่ถึงล้านเลย
แล้วเธอยังบอกด้วยนะส่วนเธอได้ไหม

เธอได้วันละยี่สิบถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เธอบอกแบบนี้เธอบอกว่าเงินที่บอกว่า

ก็ไม่ทำตามสัญญาที่บอกไว้
เลยตัดสินใจพาลูกกลับไปอยู่บุรีรำกับที่บ้านค่ะ
สามียังโทรมาตอกย้ำกับเธอว่า
นี่ไม่ต้องกลับมานะเพราะว่าฉันมีเมียใหม่แล้ว
อยากจะหย่าและแบ่งทรัพย์สินมาเลี้ยงลูกค่ะ

มาทั้งเช้าทั้งกลางค่ำกลางคืนก็เมานอน

ก็อยากให้เขามาดูแลลูกน้อยเขาค่ะ
หนูก็ไม่มีงานทำไม่มีอะไรทำค่ะช่วงนี้
แล้วถ้าวันหนึ่งเขากลับมาขอคืนดีอย่างนี้

ไม่สามารถรับมือรับตีนเขาได้ค่ะ

เราฟังทางฝั่งภรรยาและคนฝั่งสามีด้วย
ทางฝั่งของสามีคุณอนันต์ค่ะบอกว่า

มเหตุมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่ภรรยาไม่พอใจ

อยู่ดีเมียผมมากระชากแขนลูกให้ไปอาบน้ำ
ตอนนั้นหมูย่างติดคอลูกด้วยซ้ำ
แม่ของผมยังว่าภรรยาของผมเลย
ก็เลยทำให้อาจจะไม่พอใจหรือเปล่า
วันรุ่งขึ้นก็กลับบุรีรำเลย
ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนซื้อเอง

ก็โอนให้แม่ยายก็เหมือนที่เมื่อกี้ตัวเมียบอกเน
ให้ไปหกแสนใช้หนี้ให้พี่ชายภรรยาไปอีกหนึ่งแสน
ที่เหลือก็เก็บเอาไว้ดูแลเมียกับลูกนี่แหละ
ที่เหลือเนี่ยเมียกับลูกก็ใช้ไงก็ใช้ทุกวันเลย
นะฮะ ผมก็ส่งเสียดูแลเออแล้วก็ยืนยันด้วยใช่ค่ะ
ผมไม่เคยตบตีไม่เคยทำร้ายเมีย
แล้วก็ไม่ได้มีเมียใหม่ด้วยตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนี่ไงฮะ ก็ให้ทุกอย่างอะไรผมก็ให้กินให้เลี้ยงให้ทุกอย่างก็คือเหมือนว่าผัวเมียก็ปกติต้องกินให้จ่ายอยู่ที่แล้วจะให้ผมว่ายังไงผมก็ไม่รู้จะว่าไง

เราฟังความทั้งสองด้านแล้วนะ
ทีนี้ทางฝ่ายชายบอกเออเลิกก็เลิก
เพราะผู้หญิงก็ไปสร้างเรื่องให้ข่าวอะไรไว้นะ
ส่วนผู้หญิงบอกนี่แต่เธอก็ต้องแบ่งเงินมาเลี้ยงดูลูกนะ
แล้วตกลงมันจะแบ่งได้ไหมล่ะแบบนี้
คุณผู้ชมเรื่องนี้ข้อกฎหมายน่าสนใจมาก
เกี่ยวกับเรื่องของเงินเวลาที่เราถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ไม่ว่าเกิดว่าจะเป็นเงินของฝ่ายใดไปซื้อ
ว่าถ้าคุณมีทะเบียนสมรสทรัพย์สินที่ได้มาจะต้องหารสองค่ะคุณ
กรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณไปซื้อเองเงิน
ส่วนตัวเพราะว่าเมียโทรไปบอกให้คุณซื้อ
หรือคุณจะไปซื้อเลขตามที่ลูกบอก
เพราะว่าจริงตัวฝ่ายผู้ชายเนี่ย
เขาบอกว่าผมยืนยันครับ
ผมเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนที่เมียผมจะโทรมาบอก
เลขหนึ่งเก้าหกอีก ผมไปกินข้าวคือเขาขับรถบรรทุกใช่ไหม

ผมจอดรถบรรทุกแวะกินข้าว

ดังนั้นไม่ใช่ผมซื้อตามที่เมียบอก

ใช่ค่ะทางกฎหมายทนายรณรงค์บอกว่า

หรือคุณจะซื้อตามลูกบอกเมียบอก
เงินก็ต้องแบ่งกันเพราะเป็นสินสมรสค่ะ อ๋อ ถ้ามีทะเบียนสมรสทรัพย์สินที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นหวย ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือทรัพย์สินหารสองทั้งหมดครับ
นั้นลอตเตอรี่ สิบสอง ล้านต้องแบ่งครึ่งถ้ามีการหย่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าสามีทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็สามารถจะเอาเหตุทำร้ายร่างกายมาเป็นเหตุฟ้องหย่าในทางคดีอาญาก็ได้ อันนี้นะเราเห็นทนายรณรงค์จริงๆเมื่อคืนเนี่ยแกไลฟ์เล่าข่าวนี้
แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือประเด็นนี้แหละข้อกฎหมายเกี่ยวกับสินสมรสนะฮะ
แกก็ยืนยันนะคือเงินนี้มันได้มาจากการที่
ซื้อลอตเตอรี่ระหว่างที่ทั้งคู่ยังสมรสกันอยู่
ใช่อยู่กินกันในฐานะสามีภรรยานะคะ
แล้วก็ต้องมีใบทะเบียนสมรสด้วยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยทนายเจมส์ค่ะ
ก็เคยให้ข้อมูลลักษณะนี้ไว้เหมือนกันคุณผู้ชมลองดูนะ
ลักษณะคล้ายกันคือทนายเจมส์ระบุไว้แบบนี้ว่า
ตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกิดจากการทำมาหาได้ร่วมกัน
เป็นลาบลอยที่ได้มาฉะนั้นเนี่ยคู่รักที่เขาไม่ได้จดทะเบียน
ฟังนะอีกฝ่ายก็จะไม่มีสิทธิ์ถ้าไม่ได้จดทะเบียน

อันนี้กรณีไม่ได้จดทะเบียนกันจดทะเบียนสมรสนะฮะ
แต่ถ้าจดทะเบียนสมรสโอ้อันนี้ต้องแบ่ง
เพราะถือเป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสค่ะ อ่านะฮะ
กรณีสิบสองล้านเขาจดทะเบียนกัน
ดังนั้นนะอาจจะต้องมีการแบ่งนะ
ถ้าจะเลิกลากันไปก็ต้องแบ่งเพราะถือว่าเป็นสินสมรส
คุณผู้ชมข้อกฎหมายเราสนใจมากใช่
แต่ทีนี้ก็ต้องว่ากันไปว่าเขาจะฟ้องจะร้องอะไรกันหรือเปล่า